คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าที่มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบหกปีไปหาผักแล้วก็ไปหลงป่าเขาใหญ่

แต่มันน่าแปลกจู่ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากป่าเองครับ
แล้วชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องราวของผีบังตา

อืม คนก็งงเอ้าเขาหากันแทบตายไม่เจอ

นะฮะนางสาวจรรย์สมปางอายุห้าสิบหกปีเป็นพนักงานโรงงานในอำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรี
ก็เปิดใจหลังจากที่รอดชีวิตนะฮะที่หลงป่าในป่า
หุบเขาตานานโป่งดินดำนะฮะตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ
เธอบอกว่าวันอาทิตย์เนี่ยเธอได้เข้าไปเก็บของป่าแต่พอเดินเข้าไปสักพักหนึ่ง
รู้สึกเริ่มจะหลงทางก็พยายามหาทางเดินกลับแต่เดินก็หาทางออกไม่ได้
หลงอยู่ในป่าจนดึกขณะเดียวกันได้ยินเสียงรถยนต์นะ
ได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่ตะโกนด้วยนะอืม
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นการที่มีคนไปช่วยตามหาเธอเธอก็ตะโกนเรียกนะ
แต่ว่าตะโกนเท่าไหร่ก็ไม่มีใครได้ยินเลยครับ
ก็เลยพยายามเดินเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ตามเสียงที่มีการตะโกนมา
แต่ก็ไม่ถึงสักทีสุดท้ายตัดสินใจทำยังไงดีนอนพักละกัน
รุ่งเช้าของวันจันทร์เธอก็เดินทางออกตามหาทางออกอีกครั้งหนึ่ง
เดินไปเจอรถจักรยานยนต์ที่เธอจอดเอาไว้เองก็เลยขี่รถกลับออกมาจากป่าเอง

มันมีอะไรเหมือนมีอะไรบังตาอะไรให้เราเห็น นะ จ้ะ รอบอีรอบที่จะกลับบ้าน เหมือนหลงทิศไปก็ เดินหลงไปหลงมา มาหารถก็มาไม่ถูก อืมอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลและ
เราไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของผีบางตาจริงหรือเปล่าหรือยังไง